เป็นบรรยากาศที่คุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
จูงมือกันมาตาเอ้ยยายเอ้ย
เรามาจดทะเบียนสมรสกันในวันแห่งความรัก
แล้วเนี่ยนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็คือนายนครสิริปริญญานันท์

แล้วก็ประชาชนที่มาติดต่อราชการเนี่ยนะคะทุกคนเลย
ร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในการจดทะเบียนสมรส
แล้วก็มีการบายสีผูกแขน
จองสายแนนเมืองบัวบาน
จ่องสายแนนเมืองบัวบานดิฉันอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคุณผู้ชม

แล้วในงานเนี่ยค่ะก็มีคู่รักหลากหลายคู่
อย่างเช่นคุณตาสนามสรรพสารอายุเจ็ดสิบห้าปี
แล้วก็คุณยายวิไลกุลวงอายุเจ็ดสิบเอ็ด

นี่สองคนนี้นี่คุณตาคุณยายเขาเป็นชาวบ้านตำบลหนองบ่อนะคะ
แต่งงานกันมาตั้งแต่ สองห้าหนึ่งสาม คุณทัศนัยเกิดหรือยังล่ะ

ใช่แล้วจนตอนนี้ค่ะคือครองคู่กันมาห้าสิบปี
ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เลยจูงมือกันมาจดทะเบียนสมรส
ยายหอมตาตาหอมยาย
แล้วก็คุณตา เขินสิปกติเนี่ยไม่เคยมาหอมออกสื่อแบบนี้ไง แล้วก็คุณตาสนามบอกด้วยนะ ยายเขินยายเขิน
ชีวิตคู่เนี่ยรักกันดีทะเลาะกันบ้างอะลูกเอ้ย
แต่ที่อยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่ารับฟังกันละกัน
สามีพูดเนี่ยภรรยาต้องรับฟังแล้วถ้าเกิดภรรยาพูดสามีก็ต้องรับฟัง
แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันรักเดียวใจเดียวตาเนี่ยมันไปมีก๊งมีกิ๊กที่ไหนเลย
แล้ววันนี้ตาตื่นเต้นตาประทับใจในบรรยากาศวันแห่งความรัก
สุดท้ายความเข้าใจสำคัญที่สุด
คือต้องฟังกันแล้วกันเหมือนที่คุณตาคุณยายเขาบอก

บางคนห้าปีก็บอกว่าโอ๊ยนานแล้วเบื่อแล้วอะไรอย่างนี้นะ